ข่าวแรกเลยนะครับไปที่จังหวัดปลาจีนบุรีครับ
รถกระบะเนี่ยไม่รู้มีเรื่องอะไรกันมา
ไล่ตีสามีภรรยาคู่นี้คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ของเขามาดี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับสามีเนี่ยถูกตีหน้าผากเลือดอาบเลยครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้บาดเจ็บก็คือ
นายประทีบจวงจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปีถูกตีแสกหน้าเลยครับ
ตีหน้าผากเลยเลือดอาบใบหน้าครับ
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัฐ ส่วนนางสาวพัชรินอายุสามสิบสองปี
หัวเนี่ยแต่เป็นด้านหลังนะแตก
เสียเลือดมากทีเดียวตามลำตัวมีรอยเขียวช้ำครับ

ตอนแรกส่งโรงพยาบาลเดียวกันกับสามีแต่เธออาการสาหัสไม่ได้สติครับ
ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
สามีก็โอ้โหร้องเรียกหาเธอฮะ
เหตุเกิดช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมาครับ
นี่ครับคุณผู้ชมรถผู้ก่อเหตุ
นายประทีบสามีเนี่ยเล่าบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนมากับภรรยาเขาจากคลองรัง
จะกลับบ้านพักที่ตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชายเขตจังหวัดปราจีนบุรี
ไปตามถนนสายสามศูนย์สี่ครับ
พอไปถึงสี่แยกก็ถูกรถกระบะสีดำคันนี้คันนี้คันนี้
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนเหมือนกันไล่ทำร้ายครับ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์
แต่รถกระบะก็ยังไล่ตามครับไล่ตามทันฮะทันแน่นอนครับ

ที่อยู่ท้ายกระบะใช้อาวุธไม่ทราบชนิดตีที่หัวของภรรยาอย่างแรง

ภรรยาเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นถนนเลย

สามีก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามคนมาช่วย
เพราะดีครับมีชาวบ้านไปแจ้งกู้ภัยให้
ก็เลยพาตัวภรรยากับตัวเขาเนี่ยส่งโรงพยาบาลครับ
ก่อนไหมกับที่ว่าคนที่ว่าไล่ตีเรา ผมไม่รู้จักครับ

คุณผู้ชมครับล่าสุดนายประทีบสามี

ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแต่โอ้โห
นางสาวพัชรินภรรยาของเขานี่สิครับ

เพื่อหาสาเหตุของการถูกทำร้าย
แล้วการไล่ล่านะครับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปครับ
ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะว่าเกิดจากอะไร
ทำไมถึงโดนทำร้ายแบบ นี้นะคะ ส่วนอีกเหตุ เออแปลกครับ